มาดูเรื่องนี้กันหน่อยคือเมื่อวานนี้หมอปลาไปหาผู้หญิงคนนึงที่ชื่อว่าตุ๊กที่ขอนแก่น
ครับผู้หญิงคนนี้ที่เธอบอกว่ามีผีปอบเข้าสิงร่างเธอเก้าตัว
ใช่ ออกไปแล้วแปดตัวเหลืออยู่ตัวนึงไม่ไปสักทีทำให้เธอเนี่ยอยากกินลาบเลือด
เลือดสดแล้วชีวิตเธอพังหมดเลยสามีก็ป่วยต้องเลิกรากับสามีไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ปอบตัวนี้ออกจากร่างของเธอไปก็เลยอยากจะให้หมอปลาไป
เนี่ยหมอปลาไปนะคะหมอปลาบอกว่าไม่มีหรอกปอบอะสงสัยเธอกินยาลดความอ้วนมากไปหรือเปล่า
แล้วที่หมอธรรมที่เธอไปหาแล้วบอกว่าปอบสิงร่างเนี่ยนะอย่าไปเชื่อหมอธรรมคนนี้โอ้โหเท่านั้นแหละ
วันนี้หมอธรรมคนนี้ตอบกลับหมอปลาทุกประเด็นเลยอะ
ทีมข่าวของเราไปเจอมานะคะคุณปียชาติคงถิ่นค่ะลงพื้นที่ไปคุยกับหมอธรรมคนนี้นะคะ
อาจารย์เต้ผ้าดำหรือฤาษีปัญญาธโรมุนีมานะที่บ้านโศขาแก้ว อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น
เพราะว่าหญิงคนนี้เขามารักษากับอาจารย์เต้นี่ คนที่ชื่อตุ๊กอะบอกว่าไปหาอาจารย์เต้คนนี้
แล้วอาจารย์เต้บอกว่าเออมีผีปอบเข้าสิงอะไรแบบนี้เนี่ยนะ เหลือตัวหนึ่งปราบไม่ได้จริง
ใช่นางสาวรุ่งทรัพย์ทองเกิดหรือคุณตุ๊กอ่ะนะคะอายุ๓๘อาจารย์เต้ผ้าดำบอกกับทีมข่าวของเราว่า
ผมไม่เคยบอกว่าปอบสิงร่างผู้หญิงที่ชื่อตุ๊ก ตุ๊กเนี่ยบอกเองว่าเนี่ยปอบสิงร่างเก้าตัวแล้วก็มาหาอาจารย์
มีสิ่งไม่ดีก็มีทั้งที่เป็นวิญญาณของบรรพบรุษและสัมภเวสีสิงร่าง
แต่ไม่ได้พูดคำว่าปอบไม่ได้บอกว่าปอบสิงร่าง
คุณตุ๊กก็เลยบอกว่าช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากร่างเธอให้หน่อย
ค่ะก็เลยทำพิธีแบบนี้ ทำพิธีตามขั้นตอนทุกอย่างนะคะ
เป็นตำราเก่าที่สืบทอดกันมาไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากร่าง
จับปอบใส่กระบอกได้แปดตัวแล้วเอาไปเผา
แต่เธอเองเนี่ยคุณตุ๊กเนี่ยบอกว่ายังเหลือปอบสิงอยู่ในร่างตัวนึง
แต่อาจารย์เต้บอกว่าดูแล้วคุณตุ๊กมีอาการอ่อนเพลียนะ
ก็กลัวว่าเธอจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยไม่ทำพิธีอะไรให้ต่อ
นี่นะคะสิ่งที่อาจารย์เขาทำพิธีให้ประกอบไปด้วยสิ่งต่างเหล่านี้ที่อยู่หน้าจอ
อาจารย์เต้บอกว่าจริงแล้วนัดให้มาอาบน้ำมนต์
เหลืออีกสี่วันเธอจะต้องมามารักษาให้หายแต่เธอไม่ได้ไป
กลายเป็นว่าเมื่อวานเนี้ยหมอปลาไปหาคุณตุ๊กซะก่อน อ่า
ทีนี้ค่ะไปดูย้อนไปเมื่อวานที่หมอปลาไปหานะครับ
หมอปลาไปถึงแล้วเจอคุณตุ๊กแล้วคุณตุ๊กเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงค่ะ
นะโมโพธิทังนะโมชยันติกุสระทั้งคือลำ
ไป ไป บอกว่า อยากอยากหมอปลา อืม แต่แล้วมันก็ไป มันมากต้องไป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

คุณตุ๊กก็ร้องไห้แบบนี้นะคะแต่หมอปลาบอกว่าหมอปลาไม่ได้สัมผัสถึงปอบถึงอะไรเลยอะ
หมอปลาป้อนลาบเลือดที่เป็นเลือดสดให้คุณตุ๊กกินมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทีนี้ค่ะสิ่งที่หมอปลาพูดเมื่อวานนี้ที่มันไปกระทบกับหมอธรรมหรือว่าอาจารย์เต้ผ้าดำที่คุณตุ๊กเคยไปหานะ
มันมีประเด็นที่อาจารย์เต้บอกว่าผมขอตอบหน่อยเราก็เลยเปรียบเทียบให้ดูแบบช็อตต่อช็อตระหว่างหมอปลากับอาจารย์เต้เดี๋ยวลองดูค่ะ
พวกหมอธรรมหมอดูร่างทรงองค์เจ้าทั้งหลายนะ คนน่ะเขามีความทุกข์ไปเนี่ย เราต้องพูดหลักของความเป็นจริงดิ
เราจะพูดให้คนเหล่านั้นมันน่ากลัวและผลสุดท้ายคนเหล่านี้ก็ตกเป็นเหยื่อของไอ้พวกเหล่านี้พวกมิจฉาชีพซึ่งคนเหล่านี้ เราต้องแนะนำในสิ่งที่มันถูกต้องไม่ใช่แนะนำให้เขาเชื่อว่าเรื่องผีปอบ คือผมมองว่าคนเหล่านี้ก็คือมิจฉาชีพอีกวิชาหนึ่ง ที่เอาพวกมันเนี่ยมาหา ซึ่งมันก็เข้าทางหมอผีไง ที่จะหลอกเงินทองต่อไง
พอลอก ผมกล้าพูดเลยว่าพอมาหลอกพี่เสร็จปั๊บเดี๋ยวหมู่บ้านเนี้ย ก็ต้องโดนหลอกต่อก็ต้องไปหาพวกหมอธรรมมาปัดเป่าที่มีข้องบ้าบอคอแตกวิ่งกันอะ มันไม่มีหรอก
มันมีมันเป็นความเชื่อ ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษมาแล้วผีปอบนี่มันเป็นผีประจำภาคอีสาน
ภาคอื่นไม่รู้เขาอาจจะเรียกสัมภเวสี ภาคกลางอะ แล้วสัมภเวสีเป็นแบบไหน มีไหมสัมภเวสีจับต้องได้ไหม อาจารย์ไม่ได้ไปกระแทกใครนะแต่อาจารย์บอกเลยว่าเอ้า เป็นยังล่ะความ ความเชื่อของเราจะไม่เอาความเชื่อของตัวเองเนี่ย ไปตัดสินความเชื่อของคนอื่นว่าผิด
อาสิฮากสิทนเนี่ยพ่อผี สิฮากเนี่ยผมแย่ผมแย่เนี่ย
สี่ห้าเจอผี ก็เป็นความเชื่อของเขา แต่ว่าความเสียของบ้านอาจารย์
คือยังทิดกบทิดเขียดนี่ขี่เรายุเมายานี่เพิ่นตื่นเช้า
ขึ้นมาเพิ่นแหกเพิ่นสแมเราอ้วกอ้วกอยู่แสดงว่าพ่อผี
ถ้าร้องไห้เจอผีสิ่งไม่ดี ลูกอาจารย์เจอซื่อเมื่อเรา
ตื่นขึ้นมามันให้แสดงว่าเด็กน้อยนี่มันอยากกินนมท่านเป็น
เด็กน้อยท่านเป็นผู้ใหญ่อยู่ซื่อๆให้นี่แสดงว่าเป็นประสาท
นี่นะคะอาจารย์เต้ก็เลยตอบกลับหมอปลาไปแบบนี้นะคะ
แต่สุดท้ายอาจารย์เต้ก็เลยย้ำว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล
แต่ประเด็นของนางเสาตุ๊กเนี่ยค่ะถ้าเขาเชื่อหมอปลาแล้วดี
ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามาทำพิธีกับอาจารย์เต้เนี่ยนะ
ยังต้องมาอาบน้ำมนต์นะยังเหลืออีกสี่วันพระ
เห็นคุณตุ๊กเขาบอกจะไม่ไปแล้วนี่ ถ้าไม่ไปต้องนับหนึ่งใหม่นะ
อันนี้เป็นภาพที่เขาไปอาบไว้ตั้งแต่วันแรกใช่ไหมใช่
ต้องทำเจ็ดครั้งค่ะเจ็ดวันพระยังเหลืออีกสี่วันพระ
ถ้าคุณตุ๊กไม่ไปแล้วอยากจะทำใหม่เนี่ย
มันต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะ มาเริ่มใหม่
ใช่ทีมข่าวเลยไปบ้านคุณตุ๊กอะค่ะอืม
วันนี้ไม่เจอนะคะไม่เจอทั้งเธอและแม่นะคะบ้านปิด
ครับ นี่ค่ะก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเธอยังไง
ก็เธออาจจะอยากอยู่สงบหรือยังไง